ครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับรถยนต์คันหนึ่งครับ
ไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคันหน้าด่านเก็บเงินย่านบางขุนเทียน
โชคดีที่คนที่ขับรถมาแล้วก็คนที่นั่งมาด้วยเนี่ย
วิ่งหนีตายออกมาได้ทันค่ะนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุนี่ก็รีบมากันนะครับก็ต้องกั้นบริเวณแล้วก็อยู่ไกลๆกันก่อนครับเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ไปช่วยกันดับเพลิงดับไฟนะครับ นี่ฮะนี่เป็นภาพหน้ารถของ กล้องหน้ารถหน่วยกู้ภัยที่กำลังวิ่งเข้าไประงับเหตุนะครับ
โยต้าวิชคันนี้นะครับ ถูกเพลิงลุกไหม้อยู่
หมายเลขทะเบียนคือกไก่งองูเก้าเก้าศูนย์แปดพระนครศรีธุยา
แต่ภาพที่เห็นตอนนี้คือไหม้หมดแล้วลุกท่วมทั้งคันแล้ว
นี่ฮะเสียหายหมดเลยฮะดับไม่ไหวจริงนะครับ
ก็ต้องควบคุมคือให้อยู่ในวงจำกัดนะครับเพราะว่ามันลุกไหม้แบบหนักเลยนะครับ
จุดเกิดเหตุคือหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางด่านบางขุนเทียนถนนกาญจนาพิเศษ
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนนะฮะตรงนี้นะครับ
ในภาพจะเห็นการทำงานของกู้ภัยแล้วก็หน่วยดับเพลิงนะครับ
ที่ต้องมารองับเหตุกันสุดท้ายก็เนี่ยฮะช่วยได้แค่เอาให้อยู่ในวงจำกัดอะ
แต่ว่ารถนี่ก็วอดทั้งคันนะครับเพราะว่าเพลิงทั้งควันมันออกมาหน้าระทึกแล้วเยอะเหลือเกิน
ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เจ้าของรถชื่อนางสาวอุสาธัญญากรอายุสี่สิบสองปี
บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเพิ่งเอาไปเข้าอู่เพิ่งไปซ่อมแซมไปตรวจเช็คสภาพทั่วไปนะ
ก่อนเกิดเหตุขับกันมาสามคน จนมาถึงหน้าด่านเก็บเงินนะครับ
เป็นด่านเก็บค่าผ่านทางด่านบางขุนเทียนถนนกาญจนาพิเศษ
รถมีอาการเครื่องยนต์ดับ พอดับแล้วสตาร์ทไม่ติด
ทีนี้ พอพยายามสตาร์ทอยู่เนี่ยเสียงมันดำพลึบ
แล้วเกิดประกายไฟจากห้องเครื่องตอนนั้นก็เลยรีบหนีลงมาจากรถกันนะครับ
แล้วก็แจ้งความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
นี่ฮะเดี๋ยวก็ต้องไปดูสาเหตุอย่างละเอียดแล้วครับว่าเออเป็นใช้แก๊สหรือว่าน้ำมัน
หรือว่าเกิดจากสภาพรถหรืออะไรยังไงแต่เจ้าของบอกว่าเพิ่งเอาไปเข้าเข้าอู่

ก็ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ